พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของเพื่อนคู่หนึ่งนะคะเป็นคนไทยกับคนไทยใหญ่
เป็นเพื่อนกันชอบไปแทงสนุกด้วยกันบ่อยค่ะครับ
ก็วันนี้เขาเพิ่งไปงานแต่งงานกันมาแล้วก็กลับจากงานแต่งเออ
แวะไปแทงสนุกซะหน่อยร้านประจำไปมาเป็นสิบปีแล้วร้านนี้ แทงสนุกกันอยู่ดี
หันมาอีกทีนึงแทงกันตายเลยนะคะแล้วแทงแบบโหดเยี่ยมมากคือแผลเนี่ยลากยาวที่หน้าท้องเนี่ย
จากหน้าอกลงไปถึงหน้าท้องเนี่ยยาวยี่สิบเซนติเมตรอะค่ะ อื้อหือ
คุณผู้ชมเมื่อกี้ฟังโปรคุณผู้ชมบอกโอ้โหนี่แทงหรือผ่าท้องเนี่ย
ยาวขนาดนี้อะ ลากลงมาเลยแล้วนี่กู้ภัยตอนมาถึงเขาบอก แสดงว่าลากลงมาเลยเหรอ
โอ้โหเขาช็อกมากกับภาพที่เห็นคนเจ็บอะนอนหายใจโรยรินแบบชีพจรคือ
เต้นอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงอะค่ะปั๊มหัวใจสุดพลังแล้วจริง
ยื้อไม่ไหวนะคะเขาตายค่ะผู้ตายชื่อนายใจกอนะคะ
อายุสามสิบเอ็ดปีอาวุธที่ถูกที่ที่ใช้ที่เขาถูกแทงเนี่ย
เป็นมีดพับปลายแหลมนะคะที่หน้าท้องเนี่ยแผลยาวมากกว่ายี่สิบเซนติเมตร
นั่นคือเกินครึ่งไม้บรรทัดแล้วอะค่ะ เจ้าหน้าที่เนี่ยปฐมพยาบาลเบื้องต้นในที่เกิดเหตุแล้ว
นำส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสันทรายแต่เขาเสียชีวิต
คนก่อเหตุคือเพื่อนเขาชื่อแบงค์นะคะอัธพลอินทรสมบูรณ์อายุสามสิบเจ็ดปี
ก่อเหตุเสร็จขึ้นมอเตอร์ไซค์ใครไม่รู้หลบหนีไปเลยนี่คือในแบงค์นะคะ
เราส่งคุณปียชาติทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุคราบเลือดเนี่ยยังติดอยู่ที่พื้นอยู่เลยนะคะ
ได้คุยกับชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า แบงค์กับใจกอเป็นเพื่อนกัน
ก่อนเกิดเหตุก็เห็นว่ามาเล่นสนุกเกอร์ด้วยกันสักพักเริ่มได้ยินเสียงดังแล้วเหมือนทะเลาะกัน
แล้วก็กอดคอกันออกมาเคลียร์หน้าร้าน คงจะตกลงกันไม่ได้
เพราะแบงค์ควักมีดออกมาแล้วแทงจายกอก่อนที่จะหนีไปเลย
กู้ชีพเทศบาลเมืองแม่โจ้ที่เป็นคนประถมพยาบาลเขาบอกว่าโอ้โหตอนผมมาถึงเนี่ย
เขาหายใจโรยรินแล้วอะเลือดนี่อาบนองเลยอะชีพจรก็อ่อนลงเรื่อย
เกิดอะไรขึ้นพี่คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้าง
ก็มีเรื่องวิวาทจากร้านในร้านมาก่อน
แล้วก็น่าจะตกลงกันไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ก็เลยมาตีกันอยู่ตรงนั้นครับ
เห็นบอกตอนที่เราไปนี่ก็คือท้องแข็งนะน่าจะโดนจุดสำคัญใช่ไหมครับ

ครอบครัวของนายใจกอก็ไปรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดท่าเกวียนนะคะ
ในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละค่ะ
แม่เนี่ยร้องไห้แทบขาดใจเลยเพราะว่าแม่มีลูกสองคนนะคะ

มีลูกชายคนโตกับลูกสาวเดือนที่แล้วลูกสาวเพิ่งตายค่ะพี่อุ๋ย

แล้วเนี่ย มาเดือนนี้ ลูกชายที่เหลืออยู่คนเดียวของบ้าน โดนแทงตายอีก
แม่บอก แล้วแม่จะอยู่ยังไงล่ะต่อจากนี้อะ
เราได้คุยกับภรรยาของคนตายนะคะคุณวราพรค่ะ
เธอบอกว่าเธอกับสามีเนี่ยทำธุรกิจโรงน้ำดื่มสามีเป็นชาวไทยใหญ่
ก่อนเกิดเหตุสามีไปร่วมงานแต่งเพื่อนเธอก็ให้เงินไปสองพันบาท
เสร็จงานแต่งสามีก็ไปแทงสนุกที่ร้านประจำ
คนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า เห็นแบงค์กอดคอสามีเธอพาออกมานอกร้าน

แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ขี่มารับแบงค์พาหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสิ่งของในกระเป๋ากางเกงสามีเจอเงิน สองพันสองร้อยหกสิบ บาท
เธอบอกเธอให้ไปแค่สองพันสงสัยคงจะแทงสนุกชนะเพื่อน

ภรรยาเล่าแบบนี้นะคะสามีเนี่ยเป็นคนตั้งใจทำงานมากเพราะเขามีเป้าหมาย
เรามีเป้าหมายเธอใช้คำนี้
สามีตั้งใจเก็บเงินให้ครบสองแสนเพราะจะพากันไปจดทะเบียนสมรสที่สถานกงศูนย์เมียนมาค่ะ
เงินจะครบสองแสนอยู่แล้ว
สุดท้ายก้อนที่จะเอาไปจดทะเบียนนะคะ ต้องเอามาจัดงานศพแทนนะคะ
ต้องมีเงินสองแสนสำหรับคนต่างชาติ
คือจะจดทะเบียนกับ กรมกงศูนย์ของพม่า
แต่ คงไม่มีโอกาสแล้ว
พี่ก็คงเอาเงินก้อนนี้มาจัดงานให้เขาอย่างดีที่สุดเท่าที่ทำได้

แล้วก็เจ้าของร้านเขาต้องรับผิดชอบ
เพราะอย่างน้อยคนที่แทงก็เป็นลูกน้องเขา
เมืองต้นทางคดีตำรวจรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วก็คือแบงค์นะคะอัธพลเนี่ยแหละค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างหลบหนีชุดสืบสวนก็เร่งติดตามตัวอยู่

ซึ่งแบงค์เองก็ทำงานอยู่ที่อู่ซ่อมรถใกล้กับจุดเกิดเหตุด้วยค่ะ